ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะครับ
วัยรุ่นชายสองคนต้องถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าร้านสะดวกซื้อตีหนึ่งหกเมษายนนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นมือยิงเนี่ย
จำลองเหตุการณ์ประกอบคำรับสารภาพ
ใช้วิธีจำลองเหตุการณ์เพราะไปทำแผนที่ที่เกิดเหตุไม่ได้
ต้องจำลองเหตุการณ์ที่หน้าโรงพักนี่แหละฮะ
เพราะตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าโอ้โห
เพื่อนญาติพี่น้องของคนที่เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ย
เขารอกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะนายนพก้าวคุ้มแก้วหรือว่านายนบอายุยี่สิบห้าเสื้อสีเหลืองนะครับ
เป็นมือปืนนะครับกับนายนัทพลกล่ำเจริญหรือว่าในต้นเสื้อสีขาวนะ
เป็นคนขี่จักรยานยนต์พาไปคืนนั้นนะครับตำรวจให้จำลองเหตุการณ์นะครับ
ตอนที่ยิงนายสันทัศน์หรือว่าไอซ์อายุสิบเจ็ดกับนายจารุวัฒน์หรือว่ากอล์ฟ
อายุสิบเจ็ดจนเสียชีวิตทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย
แล้วก็มีนายนนทกิจนะฮะที่ชื่อแม็กซ์อายุยี่สิบสี่ที่เป็นคู่อริ
ทะเลาะกันที่ร้านอาหารเนี่ยคนนี้บาดเจ็บนะครับ
เจ็บสาหัสนะครับหน้าร้านสะดวกซื้อที่บึงยี่โถธัญบุรีปฐุมธานี
ต้องจำลองเหตุการณ์นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนประชาธรรมนะครับ
ก็เลยต้องให้จำลองเหตุการณ์ที่สถานีตำรวจ
นบผู้ต้องหาบอกว่ายิงเพราะคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหมด
มารู้ทีหลังว่าผู้เสียชีวิตสองศพไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยก็เลยมามอบตัว
อยากจะขอเข้ามาพ่อแม่ผู้เสียชีวิตทั้งสองศพด้วย
ก็เลยให้พ่อกับแม่ผู้เสียชีวิตนำรูปผู้ตายมาที่สพธัญบุรีนะครับ
เพื่อให้มีการขอเข้ามากัน
ก็ฝากถึงพ่อแม่ทันทีว่าผมไม่ตั้งใจที่จะยิงลูกเขา
เพราะว่าผมไม่รู้จริงว่าลูกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องหรือมา
ผมคิดว่าลูกเขาถูกโทรตามมาจากนายแซ็คให้มารวมพลเพื่อจะไปกลับกระทืบน้องผมและพวกผมอีก

พ่อแม่เขาถือรูปมาแล้วก็มาที่โรงพักโดยไม่มีใครผมผมไม่อยากไปที่กันครับ

บอกอยากขอเข้ามาแต่ให้พ่อแม่ผู้ตายถือรูปลูกที่ตายมาที่โรงพักกันแล้วกัน

อย่ามีใครตามมาด้วยนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ มีรุ่นพี่ของผู้ตายมาสังเกตการณ์ตอนจำลองเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าโอ้โหนี่เขารอกันเยอะเลยไม่ยอมพาไปทำแผนนะฮะในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เลยต้องมาดูการจำลองเหตุการณ์
เพื่อไปดูหน้าอย่างเดียวพี่ไม่มีใครอะไรเลยพี่
เขาอยากเห็นหน้าเฉยว่าเพราะอะไรถึงยิงน้อง

น้องไม่ทำอะไรให้นั่นเลย
มีเรื่องกันมาแล้วมายิงมั่วซั่วอย่างนี้

อยากให้ขอเข้ามาศพน้องผมมากเลย

อะพี่ไปแบบไม่รู้ว่าไปโดนเพราะอะไร
ไม่มีพี่ไม่มีใครเขาอยากทำร้ายร่างกายกันหรอกพี่
ทำไปน้องผมก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมา
พี่แค่อยากเห็นให้น้องให้พวกนั้นไปขอขมาศพน้องก็ยังดีอะพี่
แต่ตำรวจค้นตัวรุ่นพี่ผู้ตายที่มารอดูการทำแผนนะครับ
ไปเจอคนหนึ่งพกดาบสมุไรมาด้วยก็ต้องแจ้งข้อหากันไปนะครับ

แต่ว่าคนที่เวลาไปรอดูผู้ต้องหาแล้วก็ไปทำร้ายกันเนี่ย
เขาจะโดนคดีไปด้วย ก็เลยต้องป้องกันตรงนั้นนะครับ ใช่
ตำรวจไม่ได้พาไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
วันนี้บอกกับตำรวจบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปเที่ยวที่ร้านเช็คอิน
ที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยนะครับแล้วก็มีปัญหากันนะครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปด้วยนะครับ
นบกับในต้นเนี่ยถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเพิ่มเติมร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย

คลิปในที่เกิดเหตุเนี่ยที่ท่านชมตั้งแต่วันแรกจะเป็นจุดหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จะเห็นว่าทางผู้ตายเนี่ยเขามากันสี่คนขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
เพราะอยู่ในหมู่บ้านนี่ฝั่งของในแม็กซ์คนเจ็บสาหัสที่เป็นอลิจริงกับกลุ่มมือยิงนะ

จอดหน้าร้านสะดวกซื้อมากันสองคัน
แต่น้องที่เสียชีวิตเนี่ยเขามากันสี่คนเพื่อนเนี่ยอายุสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
เน็ตหมดเล่นเกมมือถือกันอยู่จะมาเติมเน็ตเติมเงินที่ร้านสะดวกซื้อจอดรถปุ๊บ
ฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยที่ไปจำลองเหตุการณ์วันนี้ตามมาจะมาเอาเรื่องกลุ่มพวกในแม็กซ์เนี่ย
คิดว่ากลุ่มเดียวกันหมดก็เลยยิงใส่นะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ มันมีภาพ อันนี้เป็นมุมที่ถูกยิงแล้วก็จะวิ่งหนีกันออกมาเนี่ยเนี่ย
คนคนยิงมาแล้วนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ
จังหวะที่ยิงนี่ฮะ ในแม็กซ์ที่เป็นคู่อริกันจริงเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แต่น้องที่ชื่อกอล์ฟกับไอซ์ที่ไม่รู้เรื่องเลยแต่มาจอดรถอยู่ข้างหลังกลุ่มพวกในแม็กซ์เนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปสอง

อีกสองคนก็ไม่โดนกระสุนนะฮะก็ยังหนีกันได้
มีมุมที่กลุ่มของนายนพก้าว ที่เป็นมือปืนเนี่ย หรือว่าในนบเนี่ยมุมที่ยิง จะเห็นกระสุนชัดเลยนะครับในมุมที่ยิงนะครับ
จังหวะที่เป็นมุมยิงเนี่ยจะมีภาพเหตุการณ์ที่เห็น หรือถ้ามีมุมไหนเดี๋ยวเพลย์ภาพไปเลยนะครับจะได้เห็นกล้องวงจรปิดในมุมต่างๆนะฮะ
ที่หน้าสถานบันเทิงนี่ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ นี่เป็นที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะส่วนนี้เป็นจุด ที่หน้าสถานบันเทิง ที่มีเรื่องกัน กลุ่มของนายแม็กที่บาดเจ็บสาหัสนะ นะแล้วมีเพื่อนชื่อแซคด้วย
มีเรื่องกับกลุ่มของผู้ยิง ในนบนะฮะชกต่อยกันนะครับก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยห้ามปรามเอาไว้เป็นเหตุชุลมุนที่ ตรงร้านที่เขาไปเจอกันอะก็คือในนบ ค่ะ
อันนี้คือเหตุเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะไปร้านสะดวกซื้อกัน
ห่างจากร้านสะดวกซื้อเจ็ดกิโลเมตร นะครับที่ธัญบุรีนะฮะ พอมีปัญหากันแยกย้ายกันไปก็ขี่จักรยานยนต์แยกกันไป ค่ะ ค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิด จะไปเห็น ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
หลังจากที่ขี่จักรยานยนต์แยกย้ายกันไปนะครับ มีจุดป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
ขี่กันมาสี่คนคันเดียวออกจากหมู่บ้านเพื่อไปเติมเงินมือถือ เล่นเกมกันอยู่ที่บ้านแล้วมือถือเนี่ยเน็ตมันหมด อืม ใช่
ช่วงเวลานั้นเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
นี่เป็นมุมที่ ในนบนะฮะ เดี๋ยวจะเห็นมุมที่
มุมยิง นี่ในแม็กซ์ อันนี้กลุ่มแรกกลุ่ม
ของนายแม็กซ์ที่มาถึงร้านสะดวกซื้อนี่จังหวะนี้เลยโอ้โหเห็นชัดมาก
โอ้โหดู ไฟ นะ ที่กระสุนออกจากปากกระบอกปืนอะ ยิงไม่ ยั้งเลยนะคะเนี่ ย
เห็นชัดมากจริงจริง คือจังหวะที่ในแม็กซ์ในแซคขี่จักรยานยนต์เข้าไป
และกลุ่มของน้องที่เสียชีวิตไม่รู้เรื่องเลยเขาขี่จักรยานยนต์มาต่อท้าย
โอ้โห จังหวะนั้นเห็นว่าในแม็กซ์มีการไปขอยืมไฟแช็ก นี่ในนบมายิงใส่เลย
ก็เลยเข้าใจว่าเป็นแก๊งเดียวกันทั้งหมด เพราะเห็นยืนคุยกัน
ใช่เมื่อกี้เท่าที่นับได้นี่หกนัดเลยนะคะ นี่ฮะโอ้โห
คือความจริงแล้วน้องเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลย นะครับใช่
คือศพของไอซ์กับกอล์ฟเนี่ยอายุสิบเจ็ดเป็นเพื่อนรักกันเนี่ย
ทุกผู้ชมครับ คุณแม่ของกอล์ฟวันนี้เราไปคุยด้วยนะครับ
อยากจะถามต่อหน้าเลยว่าทำไมมีอะไรเนี่ย

ว่าตกลงแล้วเป็นยังไงไม่ลงไปดูหน้าเลยเหรอว่าใช่คนที่แบบมีเรื่องกันหรือเปล่า

แล้วแม่ของน้องกอล์ฟเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายมาหานะฮะ
มาที่บ้านช่วงกลางดึกพ่อได้ยินเสียงกอล์ฟมาเรียกข้างหูพ่อ
แล้วมาแกล้งเพื่อนทุกคนที่อยู่ที่บ้านด้วยจนไฟเนี่ยดับทั้งบ้าน
อยากถามว่ายิงน้องทำไมน้องทำอะไรผิดแล้วก็อยากจะถามหลายหลายคำ
ค่ะ ให้มาขอคำมาศพน้องก่อนแล้วแม่จะถาม แม่มีคำถามในใจอยู่
ตอนที่เขายังไม่ยิง เขาก็น่าจะจะดูก่อนนะว่า คนนี้ใช่คู่กรณีหรือเปล่า
ตอนที่เขายังไม่ทำเขาไม่คิดพอเขาทำไปแล้วเขาจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงน้องหรืออะไรอย่างนี้
อันนี้ใครใครก็พูดได้เจอค่ะพอดีมาเรียกพ่อพ่อบอกว่ามาเรียกพ่อ
บอกว่าพ่อพ่อเรียกสามครั้งแล้วพ่อก็เลยลุกมาเปิดประตูให้
ทำไมอะลูกก๊อฟจะดูดบุหรี่ไหมพ่อจุดบุหรี่ให้พ่อก็มานั่งคุยกับน้อง
แล้วพ่อก็บอกว่าให้น้องเข้าห้องแล้วพอสักพักเหมือนกับว่ามีคนเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
ประตูมัน เหมือนเหมือนมีคนเปิดอะ แล้วพ่อก็เลยบอกว่านอนนะลูกนะ

นี่ที่แม่ของกอล์ฟเขาเล่าให้ฟังนะฮะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของไอซ์ที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
เพื่อนของกอล์ฟนะครับบอกว่าก็ดีใจนะครับที่ตำรวจเนี่ยจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดแล้ว
แต่ก็ยังผิดหวังที่ตำรวจไม่นำผู้ต้องหาไปทำแผนในจุดเกิดเหตุ
แล้วอยากให้ผู้ต้องหามาขอขมาศพลูกชายด้วยถ้าผู้ต้องหามาขอขมาศพลูกชายเนี่ย
มาขอเข้ามาต่อหน้าโรงศพถึงจะให้อภัย เพราะลูกชายเป็นคนดีนะ
ส่วนตัวแม่เนี่ย จะมาขอเข้ามาหรือไม่ขอเข้ามาเนี่ยยังไงแม่ไม่ไม่อโหสิกรรมให้อยู่แล้ว
ทีอย่างเงี้ยคุณกลัวทำไมคุณถึงไม่มา ทำไมอยากให้มาทำแผนในที่เกิดเหตุ เขา
เขาจะได้สำนึกมั้งไงคะ ทุกคนก็รอดูเขาอยู่ คือมาเถอะไม่มีใครทำ
พูดอย่างนี้ไม่ถูกคุณไม่ให้เกียรติคนตายเลย

อยากขอเข้ามาถ้ารู้สึกผิดจริงอะ
มาหาน้องมาขอเขามากับน้อง
ที่นี่ เชื่อว่าน้องก็คงให้อภัย
คนที่ยิงก็ไม่ได้รู้ไม่ได้มีเรื่องกับเขาเลย

แล้วถามว่าแม่ไม่รู้เหรอว่าเนี่ย
คนยิงในคลิปผอมมากเลย
แต่ตัวคนที่รับมาอ้วนจัง จริง

แต่อาจจะแบบสลับกันรับรับผิด
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพสำหรับ น้องกอล์ฟกับน้องไอซ์
ที่วัดมูลจินดาราม สิบสี่ นาฬิกานะครับทุกผู้ชมครับ

พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลเหมือนกันนะครับ
ศาลจังหวัดธัญบุรีเวลาสิบนาฬิกานะครับ